มโนกันไปล่วงหน้าหลังจากกองทัพส่งคำเชื้อเชิญมายังบรรณาธิการและหัวหน้าข่าว
รวมไปถึงสื่อมวลชนสายทหารให้มาร่วมพบปะพูดคุยกันแบบใกล้ชิด
แต่ที่ไหนได้ ไม่มีอะไรเป็นความลับเลยค่ะรอบนี้
สถานที่เลี้ยงอาหารก็จัดกันกลางแจ้งแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ
ให้ทุกคนได้กระทบไหล่นายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพบก ทัพเรือและกองทัพอากาศกันได้อย่างเต็มที่
ใครอยากรู้เรื่องอะไร ก็ให้ไปถามผู้รู้แต่ละนายได้เลย
เมื่องานนี้จัดแบบโอเพนเตอร์ จึงไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรมากมาย
กระจายที่นั่งกันให้นักข่าวได้พูดคุยสักถามผู้นำเหล่าทัพ
รวมถึงบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกันได้อย่างเต็มที่
เออ สงสัยจะไม่ใช่แพ้อากาศมั้งคะท่าน แต่คงเป็นภูมิแพ้นักข่าวซะมากกว่าค่ะ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ผมเองก็ สู้กับนักข่าวมานะครับ
ใช้คิดมาสู้แล้วกันเพราะเวลาผมจะพูดคุยกับนักข่าวทีก็
มันเยอะแยะด้วยกัน เพราะนักข่าวนี้เขาช่างมโนไง
คิดว่าอย่างนู้นใช่ไหมอย่างนี้พูดอย่างนั้นบ้างล่ะถ้าเผื่อ
ผมไม่ตอบตอบไม่ได้เพราะมันถ้าเผื่อมันจะตอบได้ไง
อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ฝากกับทางผู้สื่อข่าวช่วยไปดูด้วยนะครับ
เวลาผมตอบอะไรผมบอกแล้วว่าผมพูดแต่เรื่องจริง
แหม ก็ไม่เคยจะว่าอะไรสักหน่อยทำเป็นน้อยอกน้อยใจกันไปได้
เอาเป็นว่าเมื่อทุกคนได้สอบถามเรื่องที่อยากรู้กันไปแล้ว
ก็อย่าลืมเอาไปกระจายข่าวให้ชาวบ้านเขารับรู้กันนะคะ
บิ๊กป้อมเขาฝากย้ำมาแบบนี้ค่ะ
แต่เอ๊ะ นี่กำไรอะไรหนอ
ที่ทำให้พี่ใหญ่ของคอสชต้องใส่ติดข้อมือตลอดเวลา
สอบถามไปสอบถามมา ถึงรู้ว่าบางครั้งตั้งใจทำงานอย่างเดียวเห็นทีจะไม่รอด
มันต้องมีศัยศาสตร์เข้ามาช่วยกันบ้างเล็กน้อยค่ะ
เส้นหนึ่งเนี่ยก็มาจากวัดพระเขี้ยวแก้วที่สิงคโปร์ อีกเส้นหนึ่งเป็นของวัดหวังต้าเซียนที่ฮ่อง
สุดยอดของความศักดิ์สิทธิ์ในหลายด้านค่ะ
โดยเฉพาะวัดหวังต้าเซียนเนี่ยค่ะ
ใครก็รู้ว่าขอเรื่องสุขภาพและความรักได้ผลนักเชียว